ส่วนคนในวงการกีฬาก็ยังอาสาเป็นจิตอาสาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผู้ช่วยโค้ชสโมสร
ติดตามเรื่องราวของจิตอาสาเหล่านี้ได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
นี่คือภาพบรรดานิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพทั้งอดีตและปัจจุบัน
ในนามกลุ่มจิตอาสาบียู
ทุกคนกำลังขมักเขม่นช่วยกันทำอาหารในยามค่ำคืน
ให้กับประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
ที่มานอนพักค้างแรมบริเวณท้องสนามหลวง
เพื่อเราร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด
ทีมรองแชมป์ไทยลีกฤดูการล่าสุด
เป็นหัวเรือใหญ่ในการทำกิจกรรมครั้งนี้กล่าวว่า
การมีโอกาสได้ทำความดีในช่วงเวลาแบบนี้
นับเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้ว
ผมทำงานอยู่ที่อยู่ที่แบงคอกยูนิเต็ด

เกิดเหตุการณ์ที่เราทุกคนไม่คาดคิดเกิดขึ้นซึ่ง
ทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยเขาก็ บอกว่าไม่แข่งแล้ว
ปีนี้มันไม่เหมาะที่จะแข่งแล้วเราก็เลย

ในเมื่อคนมันเยอะขนาดนี้มันคงลำบากอะไรน่าดูเรื่องของการกินการอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยรวมกลุ่มกับน้องประมาณสิบคนเริ่มเริ่มต้นนะครับว่า
แล้วก็เราไปทำอาหารให้เขาทานกันตอนกลางคืนดีกว่า
เพราะว่าตอนกลางวันเห็นว่ามีคนมาแจกเยอะแล้ว
มีกลุ่มของน้องที่มหาลัยกรุงเทพก็มาช่วยกัน
ข่าวก็เริ่มเริ่มกระจายกระจายออกไปก็เริ่มจากจำนวนเงิน สองหมื่น บาทผม
ผมออกเงินไปสองหมื่นบาทแล้วก็น้องเนี่ยก็ช่วยกันบริจาคมา
คนละสองสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างนี้
มันก็เลยต่อยอดมาได้ทุกวันมาเรื่อยเลย
จนทุกวันนี้วันหนึ่งก็น่าจะประมาณพันกว่าชุด
เช่นเดียวกับอดีตนักศึกษามกรุงเทพรายนี้
หัวใจของเธอเต็มไปด้วยการให้
รู้สึกดีใจที่มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมดีครั้งนี้
และจะพยายามทำแบบนี้ให้ได้นานที่สุด
พวกเราเหนื่อยก็ยิ้มได้ค่ะเพราะว่าเหมือนแบบพอคนที่รับเนี่ย
เขาทยอยมาเนี่ยเรารู้สึกเหนื่อยขนาดไหน

หรือมันจะมาที่นี่ตรงกองอำนวยการเลยก็ได้ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นจุดตรงกลางของสนามหลวงเลย
สามารถหาได้ง่ายมากคือจะมีตรงนี้ของเราที่เดียวเลยค่ะ
ที่ว่ายังอยู่ตอนกลางคืนอยู่แล้วก็ทำกันสดเลย
ข้าวก็จะร้อนคือเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นว่า
เขาต่อแถวกันเยอะเพราะว่าทุกคนอยากกินข้าวร้อน
คือเราไม่ได้มีแค่ข้าวไข่เจียวเรามีทั้งข้าวต้มมีข้าวกะเพราอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องกลุ่มนี้จะมากันช่วงประมาณสี่ทุ่ม
จัดร้านเสร็จก็ประมาณเกือบเที่ยงคืน
เขาจะแจกกันถึงตีสี่ครึ่งเป็นเจ้าเดียวที่เหลือตอนดึก
จากที่เข้ามาสัมผัสในสนามหลวงเนี่ย
ดูแล้วประชาชนทุกคนดูแล้วรักกัน
ทุกคนยิ้มให้กันทุกคนไม่มีการทะเลาะกัน

รู้สึกภูมิใจที่ทุกคนรักในหลวง
กิจกรรมของเหล่าบรรดากลุ่มจิตอาสาบียู
ที่ร่วมใจดูแลกันในยามโศกเศร้าครั้งนี้
จึงทำให้สร้างรอยยิ้มระหว่างผู้ให้และผู้รับได้เป็นอย่างดี
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน